ที่กระแสโซเชียลวิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะ
เป็นกรณีคุณครูเป็นผู้ชายด้วยค่ะ
ตบหัวนักเรียนนักเรียนหญิงนะคะ
ในคลิปนี้มีการให้ข้อมูลว่า
เป็นเพราะว่านักเรียนใส่เสื้อกันหนาวไปเข้าแถว

เพราะบอกว่าใส่เสื้อกันหนาวแล้วเหมือนเด็กดอย
ขออนุญาตอันนี้เป็นคำพูดที่เขาแชร์กันในสื่อโซเทียลนะคะ

คือเป็นการเรียกนักเรียนมายืนแถวกัน
แล้วก็ขานชื่อนักเรียน
เหมือนกับประมาณว่าในสื่อโซเชียลเขาเล่าแบบนี้ว่า

เขาห้ามนักเรียนใส่เสื้อกันหนาวเข้าแถว

สายตรวจโซเชียลของเราก็เลยไปตรวจสอบ

นายสุรชัยพินโยชีพผู้อำนวยการ
บอกกับเราว่าได้เรียกครูและเด็กที่อยู่ในคลิป
รวมถึงเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยกันแล้วค่ะ
เบื้องต้นเตือนครูไปแล้ว
แต่ไม่มีการใช้ทันบนเพราะว่าเป็นการกระทำครั้งแรก
และทั้งสองฝ่ายก็มีการพูดคุยเจรจาการจบลงด้วยดี
ผอโรงเรียนบอกเพิ่มเติมนะคะว่าคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกไป
มีการบิดเบือนความจริง
จริงแล้วครูคนนี้ไม่ได้โมโหเด็ก
เพราะว่าใส่เสื้อกันหนาวตามที่มีการพูดกันในสื่อโซเชียลนะคะ
แต่เป็นเพราะว่าเด็กไม่ทำการบ้านมาส่ง

และนักเรียนเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
ผู้ปกครองของหนึ่งในเด็กที่อยู่ในคลิป

จบลงด้วยดีแล้วจริงไม่มีปัญหาอะไรต่อกัน
ไม่ได้ติดใจอะไรก็อย่าวิจารณ์กันต่อไป
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของใส่เสื้อกันหนาวค่ะ
ในคลิปน้องก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะ
สิ ตอนแรกกำลังมองอยู่เหมือนกันว่าไหนไหนเสื้อกันหนาว ก็เป็นชุดนักเรียนปกติ ไม่มี
คือดูแล้วอากาศก็คงจะไม่ค่อยน่าหนาวมากเท่าไหร่